คุณผู้ชมคะจากเรื่องของเสียแป้ง

แล้วอาจจะกระทบภาพลักษณ์การท่องเที่ยวหรือไม่

แต่จะเกี่ยวกับเรื่องของอะไรสีเทาอะไรด้วย

อันนี้เดี๋ยวรอตำรวจตรวจสอบคุณผู้ชมดูนะหลาย
คนเมื่อวานนี้เห็นข่าวแล้วล่ะค่ะว่ามีชาวต่างชาติเนี่ยถูกฆ่า
เสียชีวิตอยู่ภายในห้องพักของโรงแรมนะคะที่กรุงเทพนี่แหละค่ะ
ย่านอุดมศุกร์คุณผู้ชมไปดูกันหน่อย
ศพของผู้ชายคนนี้ทราบชื่อต่อมาคือนายชูเชียงเฉินอายุ สี่สิบเจ็ด ปี
เขาเป็นชาวไต้หวันนะคะถูกพบศพอยู่ในห้องพักชั้นหกของโรงแรมแห่งหนึ่ง
ซอยอุดมศุกร์สิบเจ็ดที่เขตบางนากรุงเทพ
สภาพศพเนี่ยตอนที่เจ้าหน้าที่ไปพบคือนอนคว่ำหน้าถูกทุบด้วยของแข็งที่ใบหน้า
คิ้วขวามีแผลชะกันบริเวณจมูกลำคอก็ถูกปิดด้วยเทปใสนะคะ
และยังถูกมัดมือมัดเท้าด้วยเข็มขัดและเชือกฟางด้วยค่ะ
เขาก็เสียชีวิตอยู่ตรงพื้นข้างเตียงนอนเลย
แล้วใกล้กันเจอตู้เซฟสองตู้นะคะในห้องเนี่ยเจ้าหน้าที่บอกว่ามีร่องรอยของการต่อสู้
สิ่งของเนี่ยโอ้โหข้าวของกระจัดกระจายเต็มไปหมดแบบนี้
สืบสวนช่วงต้นนะคะเจ้าหน้าที่บอกว่าเบื้องต้นเนี่ย
ก่อนเที่ยงของวันที่ สิบห้า พฤศจิกายน มีพนักงานไปทำความสะอาดห้องพัก
ตอนนั้นพนักงานคนนี้เนี่ยเขาบอกว่ายังเห็นตัวนายชูเซียงเฉินคนนี้อยู่
แล้วก็ยังนั่งเล่นโน้ตบุ๊กอยู่เลย
แต่ในทรัพย์สินเนี่ยมีบางอย่างของตัวคนตายหายไป
คือโทรศัพท์มือถือโน้ตบุ๊กแล้วก็มีทรัพย์สินอื่นอีก ครับ
มีแต่กระเป๋าเดินทางขนาดใหญ่หนึ่งใบแล้วก็ตู้เซฟสองใบที่อยู่ในห้อง
แต่มีรอยหยดเลือดติดอยู่ด้วยนะคะใช่
ทีนี้ทางด้านของพลตำรวจตรีธีรเดชธรรมสุธีค่ะ
ผู้บังคับการสืบสวนสอบสวนนะคะกองบัญชาการตำรวจนครบาล
ท่านบอกว่าแนวทางการสืบสวนคือมีชายชาวต่างชาติผิวสีสองคน
ชายชาวเอเชียหนึ่งคนเกี่ยวพันกับผู้ตาย
ช่วงค่ำของ สิบสี่ พฤศจิกายนที่ผ่านมาก็มีหญิงไทยสองคนมาเจอผู้ตายด้วยค่ะ

ผู้ตายมีประวัติเคยถูกดำเนินคดีค้ามนุษย์และช่อกงที่ไต้หวัน
แต่ว่าเขารับโทษรับผิดไปแล้ว
ตำรวจเลยไปตรวจสอบไทม์ไลน์ของคนตายว่าเขาไปเจอและคุยกับใครบ้าง

ใช่ค่ะจนคืนที่ผ่านมาคุมตัวชายชาวเมียนมาอายุยี่สิบเอ็ดปีมาสอบสวน
เพราะอะไรไปเจอหลักฐานจากกล้องวงจรปิดของโรงแรมค่ะ

แล้วกล้องเนี่ยยังจับภาพตอนที่เขาไปเคาะห้องของคนตายด้วย

สารภาพว่าหญิงไทยคนนึงนะคะที่รู้จักกันผ่านเฟซบุ๊ก
ว่าจ้างเขานี่แหละให้คอยเฝ้าติดตามพฤติกรรมของตัวคนตายชายชาวไต้หวันรายนี้
แล้วอ้างว่าตัวคนตายมีคดีติดตัวแล้วก็มีเงิน
หญิงไทยคนนี้ยังรู้จักชาวต่างชาติอีกสองคนด้วย

ซึ่งคนหนึ่งผิวสีอีกคนผิวขาว
ตัวเขาเองเขาบอกว่าเขาไม่รู้จัก
แล้วคือเขาบอกว่าคือทั้งหมดเนี่ยมีการไปพบเจอกับผู้ตาย
จนกระทั่งวันเกิดเหตุขึ้นมา
ไทม์ไลน์ผู้ตายนะคะเข้าประเทศไทยคุณผู้ชม
วันที่สิบสี่พฤศจิกายนตอนตีหนึ่ง
เข้าพักโรงแรมนะคะเช็คอินตอนเที่ยงสี่สิบสามนาที
แล้วเท่ากับว่าระยะเวลาที่เขาหายไปเนี่ยก็ประมาณสิบชั่วโมง
มีการเดินทางไปเจอเพื่อนที่จังหวัดนนทบุรีแล้วก็พักอยู่ด้วยกัน
สอบปากคำเพื่อนไปเพื่อนบอกนะคะบอกว่าก่อนหน้านี้คนตายเคยเข้ามาในไทย

เคยเข้ามา สองสาม ครั้งนะในการเข้ามาแต่ละครั้ง
ก็ใช้เวลาอยู่ไม่กี่วัน สองสาม วันเท่านั้นเอง
ใช่ค่ะแล้วฝากตู้เซฟเอาไว้สองใบก็เลยไปเอาตู้เซฟกลับมา
พนักงานสอบสวนสนบางนาท่านบอกแบบนี้นะคะบอกว่า
จะรวบรวมพยานหลักฐานขอสารพระขนงออก
หมายจับชายเมียนมาแล้วก็หญิงไทยด้วย
ข้อหาร่วมกันฆ่าผู้อื่นและอยู่ระหว่างติดตามชายต่างชาติ
อีกสองคนที่ถูกซัดทอดไปถึงนั่นแหละค่ะมาสอบสวนก่อน
นะฮะก็ถือว่าเป็นคดีใหญ่ที่เกิดขึ้นในบ้านเรานะฮะ
ก็ต้องดูว่าเกี่ยวกับเรื่องของอะไรที่ผิดกฎหมายด้วยหรือเปล่านะครับ
แต่ว่าเป็นการฆ่าหมกโรงแรมโหดเหมือนกันนะฮะ